เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟังให้จบข่าวเลยนะคะ
เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วรู้ว่าใครก่อเหตุนี่โอ้โห

แต่เขาเล่นพนันแล้วเขาได้เงินมาเกือบสองล้านบาท

กลายเป็นว่าอยู่ดีมีชายชะกันมาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจไซเบอร์ค่ะ
ให้จ่ายเงินมาสี่แสนเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี
ไม่ได้จับแต่มาเรียกเงิน มาเรียกเงิน
สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยร้องไปที่ทนายตั้ม

เขาสงสัยว่าแล้วชายชะกันกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงไหม
ใช่ตำรวจไซเบอร์จริงไหม

ใช่ไงหรือเอ๊ะจะเป็นกลุ่มของพวกบ่อน

เพราะคุณได้เงินไปตั้งเยอะสองล้านมาเอาเงินคืนสักหน่อยสิ

นี่ตกลงเป็นตำรวจหรือเป็นใครกันแน่
เป็นแก๊งอุ้มรีดไถเงินแบบนี้นะคะ
นี่คือวงจรปิดทางเข้าออกหมู่บ้านแถวแถวบังนา

รถคันนี้เป็นรถของกลุ่มชายชะกันที่เขามากันโอ้โหหลายคนค่ะ
ขับเข้ามาในหมู่บ้านของผู้เสียหาย
มาเรียกเงินจากผู้เสียหายที่ เขาได้มาจากการเล่นพนันออนไลน์ครับ
มีกลุ่มชายชะกันที่อยู่ในรถเขาเปิดกระจกแลกบัตร

นี่นะคะก็จะเห็นหน้าบางคนแหละที่ค่อนข้างชัด
คนนึงก็จะท้วมหน่อยตัดผมสั้นเกลียน
อีกคนนึงใส่หมวกผอมหน่อยเนี่ยภาพตรงนี้มันจะเห็นหน้า

นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะคะ
จะเห็นรถของชายชะกันหลายคันเลยค่ะ
ขับไปจอดที่หน้าบ้านของผู้เสียหาย
แล้วก็จะมีกลุ่มชายชะกันเดินเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ช่วงทุ่มหนึ่งจะเห็นรถของกลุ่มชายชะกัน
แล้วก็กลุ่มชายชะกันเขาเดินออกไปจากหมู่บ้านนะคะ
อันนี้คือหลักฐานที่ผู้เสียหายเขารวบรวมมา

แล้วขอความช่วยเหลือเพราะตอนนี้เขากังวลใจเรื่องของความปลอดภัยมาก
ว่าตกลงแล้วชายชะกันกลุ่มนี้คือใครกันแน่

แล้วเหมือนกับชายชะกันกลุ่มนี้รู้ด้วยนะว่า
แม่ไปร้องทนายดังเหรอ อย่างเงี้ยอืม
ทนายตั้มบอกว่าช่วงธันวาคมปีที่แล้ว
ผู้เสียหายเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ

ลงทุนไป สามถึงห้าหมื่น บาท
เขาเล่นทุกวันเล่นอยู่สองเดือน

ผู้เสียหายและครอบครัวเขามีกันพ่อแม่ลูกสามคนนะคะ
ไปกินข้าวที่ร้านอาหารแถวสุขุมวิทย์
มีชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นตำรวจไซเบอร์ ครับ
พาตัวออกไปจากร้านอาหารเลยค่ะ เอา
แล้วให้ดูเอกสารว่าเล่นการพนันใช่ไหม
เคยเล่นการพนันออนไลน์ใช่ไหม

ชายชะกันกลุ่มนี้ก็เลยขู่ว่าถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดี

แล้วชายชะกันกลุ่มนี้ก็พาผู้เสียหายขึ้นรถ

ซึ่งเป็นบ้านแม่ก็คือตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สุดท้ายผู้เสียหายต้องจ่าย
ยอมจ่ายเงินสดสี่แสนบาท ครับ
พระเลี่ยมทองอีกสองแสนบาท

แลกกับการปล่อยตัวและไม่ถูกดำเนินคดี

ยังถูกกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจจังหวัดเชียงใหม่ อ่า

เพราะไปเล่นเว็บพนันอีกแห่งหนึ่ง

ไม่ไอ้เว็บนั้นไม่ได้เล่น
แต่ก่อนหน้า ไอ้ก่อนหน้านั้นยอมรับว่าเล่น

ก็เลยเนี่ยต้องมาหาทนายตั้มว่าช่วยหน่อยเถอะเพราะ
หรือว่าเป็นกลุ่มแก๊งของพวกบ่อนหรืออะไร

เขาสงสัยว่าเขาเนี่ยเป็นแค่คนเล่น
เล่นการพนันทำไมถึงมาอายัดบัญชีเขา
นะแล้วมาเอาเงินเขาคืนได้ด้วยเหรอ

แล้วก็อยากให้พี่ตรวจสอบว่า
คนที่มาหาเขาสิบห้าคนเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เพราะเขามีการอ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์
อ้างว่าผัวเมียคู่นี้นะครับ
มีความเกี่ยวข้องกับเว็บการพนัน
อีกเว็บนึงซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเว็บที่เขาเล่นด้วยเลย

อันนี้เราก็พอที่จะเดาได้นะครับว่า

ตำรวจที่ทำเรื่องนี้ตอนนี้รู้ชื่อนามสกุลตำรวจแล้ว
นะครับที่เชียงใหม่ที่เป็นคนอายัดเนี่ย
อาจจะมีข้อหาทำพยานหลักฐานเท็จ
ไม่แน่ใจว่าก็เป็นแก๊งชายชะกันแก๊งนี้แหละ

โทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายแล้วบอกว่า
เรื่องแค่นี้ต้องปรึกษาทนายดังเลยเหรอ

ก็ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าชายชะกันกลุ่มนี้
คนที่โทรไปหาผู้เสียหายคนนี้

แต่แน่นอนว่าพฤติกรรมของชายชะกันกลุ่มนี้

เรื่องของการลักพาตัวกักขังหน่วงเหนียวปล้นทรัพย์

ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
พอรู้ข่าวก็สั่งให้ตรวจสอบ
เบื้องต้นตอนแรกบอกว่า
ไม่ใช่นะไม่ใช่ตำรวจไซเบอร์

ลงโทษเด็ดขาดแบบให้ไล่ออกไปเลย

ตอนนี้ประสานไปที่สอนอบังนา
ในฐานะเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ

ว่าตกลงแล้วชายชะกันกลุ่มนี้ใคร
เชื่อว่าน่าจะทำเป็นขบวนการ
จากการตรวจสอบป้ายทะเบียนรถของชายชะกันกลุ่มนี้
มันมีคันนึงที่ใช้ทะเบียนปลอม
ยืนยันว่า ไม่ใช่ตำรวจไซเบอร์ครับ
หากปรากฏว่ามีตำรวจนายหนึ่งนายใด
เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพัน
กับการกระทำครั้งนี้นะครับเรา
ก็ต้องดำเนินคดีนะครับดำเนินทางวินัยและคดีอาญานะครับ

โดยเฉพาะยิ่งเป็นอันนี้ถือว่าเป็นวินัยร้ายแรง
ถึงขั้นไล่ออกปลดออก
หากเป็นตำรวจจริงไม่ว่าจะเป็นตำรวจหน่วยใด

นิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งไป
คือเนี่ยตอนแรกผู้บัญชาการตำรวจ

ท่านยังบอกเลยนะว่าประชาชนก็ควร
จะฟังข้อมูลจากตำรวจนิดนึงนะ
เขาจะมีหมายค้นนะจะมีหมายค้นจากศาลก่อน
แล้วต้องมีตำรวจอย่างน้อยหนึ่งนายใส่เครื่องแบบเต็มยศ
ประชาชนจะได้รู้ว่านี่คือตำรวจจริง
ที่สำคัญเวลาไปค้นไปอะไรจะมีการบันทึกวีดีโอเอาไว้ด้วย
นี่คือการตรวจค้นอย่างถูกต้องของตำรวจไซเบอร์มันจะต้องเป็นแบบนี้
ล่าสุดค่ะล่าสุดเมื่อช่วงเย็น
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า
รู้แล้วชายชะกันที่อยู่ในคลิปเป็นใคร

เป็นตำรวจจริงทั้งหมดทั้งสี่คน

คือสองคนสังกัดกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

อีกสองคนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล โอ้

ไม่มีคนอื่นแก๊งอื่นอะไรปนเลยตำรวจเพียวเลยเหรอ
แต่เขาปฏิเสธเบื้องต้นนะเขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้